ก่อนหน้านี้เรานำเสนอเรื่องแปลกเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่ง
ที่จังหวัดอุทัยธานีบ้านเขาอยู่ที่ทางสามแพร่งพอดีนะคะ
เจ้าของบ้านบอกว่าบางทีก็ไปเจอกองผม
คือมันกองใหญ่มาก ที่ว่าเจอเส้นผมเหมือนหลุดมาทั้งหัวเลย
ใช่ค่ะเนี่ยกองแบบนี้กองใหญ่แบบนี้ความยาวสี่ห้านิ้ว
ประมาณนี้นะคะเจอสี่ครั้ง
ทีนี้เขาบอกว่าบ้านหลังนี้ไม่ใช่บ้านหลังเดียวที่เจอกองผมประหลาด
มีอีกบ้านหลังหนึ่งถัดไปค่ะไม่ไกลมากก็คืออยู่ในระแวกเดียวกัน
เจอกองผมอีกแล้วแบบนี้
อันนี้ลักษณะคล้ายผมตัดเหมือนกันนะ

แต่บ้านหลังใหม่ที่เจอเขาบอกว่ามันน่ากลัวมาก
จับดูมันแข็งด้วยแล้วมีกลิ่นเหม็น

เจ้าของบ้านชื่อว่าคุณสมจิตนรงมีอายุสี่สิบหกปีค่ะ
เล่าให้ฟังว่าตีสี่เมื่อวานเนี่ย
เปิดบ้านแล้วก็เปิดไฟ
จะไปเข้าห้องน้ำเจอผมกระจุกใหญ่อยู่ข้างประตูบ้านค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยไปคุยกับนางจันแรมบ้านหลังแรกนะ

ก็ไม่คิดว่าจะมาเจอกับตัวเองนะคะ
กลัวมากโดยเฉพาะพอเอามือไปจับแล้วมันเหม็นแข็งด้วย

กลัวมันจะไปเกี่ยวกับเรื่องของคุณสัย

เห็นแล้วมันตรงนี้ มีเลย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
ก่อนที่จะพิสูจน์ว่ามาจากไหน เธอขอให้สบายใจก่อน เธอก็เลยเอาผมที่เจอเนี่ยนะคะ ไปซุกไว้ที่ใต้ต้นโพข้างเมนวัดซับป่าพลูวัดแถวบ้านนั่นแหละ แล้วก็บอกกับผมเนี่ยนะ บอกว่าให้มาอยู่ตรงนี้นะ อยู่ให้ร่มเย็นเป็นสุขอย่ากลับมานะ ไปอยู่คนละภพคนละภูมิก็แล้วกัน มันก็เป็นความเชื่อของเธอนะคะ อยากทำให้มันสบาย

เอาไปทิ้งที่ป่าหลังบ้านไม่เคยเผาเพราะ มันจะมีกลิ่นเหม็นเขาบอกเขาเก็บเป็นอย่างดีเนี่ยนะคะ อ่าทีนี้นะคะไปถามบ้านหลังแรกกันบ้าง
ที่เจอกองเส้นผมเนี่ยสี่ห้าครั้งนี้นะคะ
กลับไปถามเขาดูซิ คุณสายันใจเย็นเขาบอกว่า
ผมนะผมก็เชื่อนะว่ามันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับศัยยศาสตร์
และตัวผมเองตอนนี้คำตอบก็ยังไม่ได้
แต่จะหาโอกาสไปทำบุญทำบุญให้ผมนี่แหละถ้ามันเป็นเส้นผม
ถ้าเป็นเรื่องของศัยศาสตร์จริงนะคะแล้วก็เพื่อความสบายใจของคนในครอบครัวด้วยนะคะ
อ้าวจะมีหน่วยงานไหนไหม ที่เข้าไปคลายปัญหา
ใครข้อสงสัยเรื่องนี้นะ อืม ช่วยติดกล้องวงจรปิดกันดู
รับรองว่าน่าจะได้คำตอบไม่ว่าจะเป็นคำตอบรูปธรรมหรือนามธรรมก็ตาม